ดาวสุกคือเป็นดาวการเงินแสดงว่า

จะมีปรากฏการณ์ที่ประกาศทางดาราศาสตร์ว่า
ปรากฏการณ์ดาวสุกเด่นชัดสว่าง

ราศีกันเนี่ยจะต้องรวยมาก

เป็นจังหวะเวลาที่
หวังป่วยเจ็บ

ทุกข์ใจผิดหวังหลายอย่างนะ

คุณผ่านมาได้จนถึงวันนี้แล้วไม่เป็นอะไรนะ

หมอลักษณ์นี่เขามีเมียมีลูกมีแฟน

มีสคงสแครสกับใครไหม